ตอนนี้ต้อนรับอาจารย์ล่ามภาษามืออาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทรด้วยค่ะ
เอาล่ะเมื่อวานนี้คุณแอนนาก็มานะ

แต่ปรากฏว่าประเด็นถูกฉีกไปเลย

ไอ้สลากทิพย์คนก็ตามแต่ที่คนนับกัน

ตั้งแต่ลงที่สุวรรณภูมิ ไปจนถึงสอนอทองหล่อเนี่ยนะ เธอเปลี่ยนสี่ชุด สี่ชุด เปลี่ยนจริงๆ แล้วแล้วเปลี่ยนทำไมอะเปลี่ยนทำไมเดี๋ยวมาดูใน ค่ะ กี่ชุดนะ สี่ชุด เปลี่ยนจริงๆ ค่ะ
ข่าวที่คนไปสนใจเรื่องนี้นะครับและทันทีนะครับผมเล่า

แสดงหมายจับให้ดูคุณแอนนาหรือว่านายวรินทรวัดสังครับ

โดยสลากดังกล่าวเนี่ยไปซ้ำกับ
อ่านะฮะที่เขามาแจ้งความ

คุณจะมีได้ยังไงในเมื่อสลากตัวจริงลอตเตอรี่ตัวจริง
มันอยู่ที่บริษัทผมที่กองสลากพลัส
งวดไหนอะงวดประจำวันที่สิบหกพฤษภาคมที่ผ่านมานี่แหละครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหากับคุณแอนนาได้แก่
ร่วมกันช่อโกงร่วมกันลักลอบ
จัดให้เล่นการพนันสลากกินรวบ
ร่วมกันทุจริตหรือหลอกลวง

แล้วก็ควบคุมตัวนะครับไปสอบประคำที่สนทองหล่อ

เธอบอกเธอไม่ได้เครียดนะโอ้โหสวยทีเดียวมา

นี่ครับคุณแอนนานะครับบอกไม่ได้เครียด
แล้วก็ไม่ได้กดดันอะไรตำรวจแจ้งสามข้อหา

แล้วก็ใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทประกันตัวไป
ส่วนที่เป็นการกล่าวอ้างว่าเธอเป็นผู้บริหาร
ประเด็นนี้คุณแอนนาชี้แจงบอกว่าไม่ใช่
เป็นแค่พรีเซนเตอร์นะครับไม่ได้เป็น ซี อี โอ ไม่ได้เป็นผู้บริหารไม่ได้มีอำนาจลงนามตัดสินใจอะไรกับบริษัทนี้เธอบอกแบบนั้นนะเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด
สัญญาจ้างหนึ่งแสนบาทต่อเดือนนะครับ
แล้วก็เริ่มทำตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว

แล้วก็ตั้งแต่เกิดประเด็นลอตเตอรี่ทิพย์สลากทิพย์อะไรเนี่ยนะ
เธอก็ยุติการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับบริษัทนั้นทันที
คุณแอนนายังยอมรับด้วยว่าตกใจนะ
โอ้โหมีตำรวจแปดเก้านายมารอที่สนามบิน
เธอก็มาคนเดียวนะเธอเสียใจที่ถูกถ่ายคลิป
มองว่าแหม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า
ยิ่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเธอบอกเธอยิ่งรู้สึกไม่ดี

ส่วนจะเอาผิดคนที่มาด่าเธอในโลกออนไลน์ไหม
คนที่นะฮะถ่ายรูปไปเผยแพร่เนี่ยพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะฮะ
คุณแอนนายอมรับว่าตอนแรกเธอโกรธนะ
หลายคนเชียร์ให้ฟ้องแต่เธอบอกเธอไม่ฟ้องเธอให้อภัย
แล้วก็ไม่อยากแสดงความคิดเห็น
ในเชิงดูหมินเธอซ้ำแบบนี้อีก

อย่างวันก่อนหนูโดนด่าว่าหนีตูดบาน อดีตโสเพณี
คือต่อให้หนูจะเป็นอดีตเป็นอะไรก็ตาม
หนูก็มองว่าไม่ควรจะเอาเรื่องแบบนี้มาตอกย้ำในตัวหนู
มันไม่มีใครอยากอยากเอาตัวเองมาถูกย่ำยีซ้ำหลายครั้ง
หลายคนก็บอกว่าแอนนาฟ้องสิฟ้องสิแอนนาไม่ฟ้อง
ไม่ฟ้องเพราะอะไรเพราะว่า ถ้าเราต้องฟ้องเราต้องฟ้องอีกคนถึงจะจบ
แอนนาไม่มีเจตนาแอนนาไม่มีความคิดที่จะหลอกลวงผู้บริโภค

จะหนีทำไมในเมื่อเราไม่ได้มีเจตนาหรือไม่มีความประสงค์ที่จะทำแบบนั้นแต่แรก

กังวลเรื่องข่าวเรื่องแรกรวบคาสนามบิน
อะไรแบบนี้กลัวแบบนี้มากๆ
คือขอพี่ๆสื่อพี่ๆสื่อทุกคนเมตตาหนูหน่อยนะ

แต่ว่าแบบรวบคำว่ารวบคาสนามบินคือหมายความว่าแอนนาหนี
แล้วอยู่ดีตำรวจไปจับแล้วรวบอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่นี่คือเราแจ้งล่วงหน้าวันหนึ่ง ใช่

คนในโลกออนไลน์ครับช่างสังเกต
ช่างสังเกตว่าคุณแอนนาตั้งแต่ลงเครื่องมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ เธอเปลี่ยนสี่ชุดฮะ สี่ชุด เอ๊ะคุณแอนนามีนัยยะอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกคิดว่าจะไม่มีใครสนใจแล้วคุณแอนนาพูดประมาณบอกว่า
แล้วตัวเธอก็มาด้วยเจตนาที่ดีมาแสดงความบริสุทธิ์นะครับ
ก็เลยขอโชว์เสื้อผ้าทั้งสี่ชุดสักหน่อย
ชมพูน้ำตาลน้ำเงินขาวดำฮะ